ช่วงที่ป่วยค่ะช่วงนั้นเนี่ยพ่อพ่อแบบ หมอโทรบอกเลยว่าตายแล้ว
พี่พี่ชายโทรมาบอกว่าพ่อตายแล้วนะ
หนูก็แบบตกใจมาก ปรากฏว่าหมอเขาช่วย
พ่อปั๊มปั๊มจนฟื้นค่ะสามรอบ
คือปั๊มจนฟื้นสามรอบเนี่ย ตอนนั้นคิดเลยว่าพ่อเสียแล้ว

พอลงไปเนี่ยค่ะคือพ่อพูดไม่ได้เดินไม่ได้ ลืมตาได้อย่างเดียว อืม
ไปหอมเท้าพ่อบอกว่าพ่อต้องเดินได้
คอยดูนะไม่ถึงเดือนหรอกพ่อเดินได้แน่นอนปรากฏว่าพอออกจากโรงพยาบาลค่ะเดือนเดียวพ่อ
เดินได้ เดิน ได้แล้วพูดได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ เดินได้ ป๋อเลยเดินได้ ป๋อเลย นี่ปาฏิหาริย์ไง คือ อย่างนี้นะ คนทั่วไปจะมีลักษณะเหมือนกัน มาจากครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะอ๋อ เออ

เราเป็นเด็กบ้านนอก แล้วมาจากจนเนี่ย
ไม่มีพ่อแม่ฟังเราหรอกเราจะไม่ใช่คนศักดิ์สิทธิ
แต่เมื่อเราทำแล้วสำเร็จเราซื้อบ้านให้เขาอยู่ได้
เราให้เงินเขาใช้เราจะเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ทันที
เป็นคนศักดิ์สิทธิ์ที่พูดอะไรจะเป็นไปตามนั้น
แล้วพ่อแม่ก็เหมือนจะฟังเรามากกว่าเดิม
มีคนมากมายบอกว่าทำไมพ่อแม่ดื้อไม่ฟัง
นี่ก็เพราะว่าคุณไม่เคยแสดงความกระตันยูอะไรเลย

ทุกวันนี้ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะที่แบบพ่อแข็งแรงเดินได้
หนูก็จะบอกกับพ่อกับแม่ตลอดบอกว่าเนี่ยตอนนี้พ่อจะแปดสิบแล้วนะ
แม่ก็จะแปดสิบแล้วชีวิตที่เหลือห้ามทำบาป

คนลำบากกว่าเราแม่ให้ไม่มีเดี๋ยวหนูส่งเงินไปให้แม่ให้เอง
คือต้องพยายามทำดีให้เยอะแล้วก็ทำชีวิตตัวเองให้มีความสุขเยอะ
เพราะว่าพ่อกับแม่อยู่กับหนูไม่ถึงหรอกยี่สิบปีสามสิบปีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรื่องของการที่พ่อแม่จะละไปจากไปตัวผมก็เหมือนกับคนอื่นเหมือนกัน
ว่าวันนี้ทำใจได้แล้วแล้วบอกกับพ่อแม่เสมอ
เพราะเราดูพ่อแม่มาเป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ยเกือบยี่สิบปีแล้วบอกว่า อืม
ถ้าพ่อแม่ป่วยเจ็บนะไปเลยนะ ไปเลยต้องคิดเหมือนกัน
อย่าทรมานอย่าอยู่อย่างทรมานวันนี้พ่อกับแม่
ให้ลูกได้แสดงความกระตันยูมาตลอดแล้วลูกไม่มีอะไรติดค้าง

อาจารย์เชื่อไหมคะหนูคิดแบบนี้ค่ะ แล้วหนูพูดตลอดที่พ่อมา จริงป่ะ
บอกว่าพ่อพ่อกับแม่นะฟังหนูนะทุกวันนี้
หนูจะทำให้พ่อมีความสุขมากที่สุดอะไรที่ขาดหนูซื้อให้
อะไรที่ไม่มีหนูต้องหามาให้ให้ได้แล้วขออย่างเดียว
ถ้าพ่อไม่สบายถ้าพ่ออยากไปขอให้พ่อนอนแล้วพ่อไปเลย
อย่าทรมานเพราะว่าหนูสงสารอะไร
มันจะมีดวงสิ่งที่จะปรากฏเกิดขึ้นบนการสูญเสีย
ที่หนูเล็กก็ต้องดูและให้คุณหมอดูแลคุณพ่อแม่อย่างใกล้ชิด
แล้วก็ต้องระวังเรื่องการหกล้มหรืออุบัติเหตุ
ที่จะเป็นไปโดยฉับพลันในห่วง
ลาหูจะยกเข้าสู่ราศีกรกฎมันทัพอาทิตย์เล็งจันทร์
อาทิตย์คือพ่ออาจารย์คือแม่มันจะต้องมีเหตุแห่งการสูญเสีย
อยู่ประมาณปลายปีสองพันร้อยหกสิบถึงประมาณปีสองพันหก
เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้เนี่ยรู้ไว้เพื่อ ป้องกัน
ป้องกันและทำใจและเข้าใจเราจะได้ ให้เข้าใจให้เข้า
มีบ้างไหมฮะที่ราศีไหนช่วงนี้
ใกล้ชิดพ่อแม่ให้เยอะดูแลพ่อแม่ให้มากขึ้นกว่าเดิมสักนิดนึง
ราศีที่ต้องดูแลพ่อแม่ให้ดีตอนนี้เลยนะ
ได้แต่คนที่เกิดราศีสิงศ์ราศีกุม
เนื่องจากว่าราหูเนี่ยตอนนี้โคจรเข้าทับสิงเล็งกุม
ดังนั้นมันมีเกณฑ์ที่ราหูโคจรเข้าถึงชะตาใคร
จะมีเกณฑ์สูญเสียและพัดพราก
มาถึงของเราของเราทีนี้มีอันหนึ่งที่หนูเล็กรักมากก็คือน้องหมา
ค่ะก็คือรักรองจากพ่อแม่ก็คือลูกหมาของหนูตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้มันรู้สึกเหมือนเป็นหมานำโชคหรือยังไงไม่รู้

คือแฟนซื้อให้แฟนซื้อให้เพราะหนูอยากเลี้ยงหมา
หนูตั้งชื่อว่าสิงโต ตอนนั้นมันมีชื่อว่าสิงโตนำโชค
รามีนักร้องว่าสิงโตนำโชคหนูก็เลยตั้งว่าสิงโต

แต่หนูแต่หนูหนูไม่ได้หมายถึงเขาแต่หนูแบบว่าเฮ้ย ชื่อมันดี ชื่อมันดี

ปรากฏว่าจริงค่ะหนูหนูพาเขาขึ้นรถเมย์ทุกวันเวลาไปเรียนค่ะนั่งรถเม
ไปไหนก็นั่งรถเมย์ใส่กระเป๋าจนคนไล่หนูให้ลงอะกระเป๋ารถเมย์บอกว่าลงไปได้แล้วเขาไม่เอาหมาขึ้นรถอะไรเงี้ยหนูบอกว่า ให้แม่มีรถสักคันนะลูกนะให้แม่มีรถสักคัน
แล้วเราจะได้ไม่ต้องนั่งรถเมย์อะไรอย่างนี้
พูดไปเนี่ยคือร้องไห้ไปด้วยเพราะสงสารหมา
มันก็มองหน้าเรา คือพออันนี้หนูไม่หนูไม่ได้บ้านะคะ
หนูคิดไปเองแต่ว่าหนูคิดเองแต่หนูไม่ได้บ้า
ไม่นานเลยค่ะ คือไม่นานเลยหนูมีรถให้มันนั่งอะค่ะ ตั้งแต่ที่พูด อยู่ แล้วพออยู่บ้าน โอ้ ทุกวันนี้ยังอยู่ไหม ยังอยู่ด้วยกันเออ
มันแคบสิงโตก็จะแบบ มันเหมือนกับว่ามันไม่ได้วิ่งอะค่ะหนูบอกว่า มันมันมา
เกาะขาหนูก็บอกว่าโตอยากมี

ให้แม่มีเงินเยอะๆนะเร็วๆนี้ด้วย ให้แม่ได้มี ถ้าโตให้ให้แม่ได้มีบ้านหลังใหม่นะแม่ซื้อทองสร้อยทองให้เส้นนึง ผ่านไปแบบปีเดียวอะ ได้ได้บ้านหลัง ซื้อให้แล้วค่ะ เธอเอาทองให้เขายัง อ้าวตกลงแล้วคราวนี้สิงโตนะอย่าเผลอออกมานอกบ้านนะ คนยังถูกที่ได้ หนูเล็กจะอธิบายฟัง ใช่ค่ะ

มีสัตว์เลี้ยงด้วยความรัก
แล้วจะเกิดบ้านเกิดรถมันปรากฏในดวงแล้วเหมาะแล้วแล้ว
ไอ้ปุตตะคือราศีสิงศ์พอดีด้วยนะแล้วแต่ตั้งชื่อสิงโตอะ
ใช่ค่ะ ความรัก อยากแต่งงานหรือยัง จริงๆก็อยากแต่งแหละ
ผู้ชายคนนี้คบมานานแค่ไหนแล้ว

ดวงชะตานี้สามารถแต่งงานได้
แต่การทำอะไรเป็นประเพณี

ชีวิตของหนูเล็กไม่ได้มีอะไรตามระบบระเบียบเหมือนที่คนอื่นเขาเป็น

เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เป็นมันก็จะไม่เป็นระบบระเบียบ
จะแต่งหรือไม่แต่งไปคิดเอา
แต่ชีวิตของหนูเล็กก็จะดำเนินไปอย่างปกติและมีความสุข
ดวงชะตานี้จะสมหวังในความรัก

แม้ว่าคนนี้ไม่ใช่ได้ใหม่ก็ดีกว่าที่มีมา
สมหวังสมปรารถนาเรื่องนี้ไม่เสียในดวงนี้

หนูไปขอพระพิคเนตที่ห้วยขวาง

หล่อนไปขอพระพิฆเนศจนได้ ว้าย เธอก็ไปขอส เปะส

มันก็อาจจะเกิดอะไรพลิกล็อก
ถ้าเกิดมันต้องแต่งก็แปลว่าต้องท้องนั่นแหละ
แต่ถ้าเกิดแต่งตามวาระตามโอกาสจังหวะ
ก็ต้องสิงหาปีหกศูนย์ถึงสิงหาปีหก

คืออนุเล็กจะมีอย่างหนึ่งนะในดวงชะตา
ดาวพุทธเป็นเกษตราธิบดีในเรือนสหัชชะ
หนูเล็กจะมีลาบผลบารมีด้วยปากตน
ดังนั้นอย่าพยายามแช่งใคร

แล้วการขอคือการอธิษฐาน
หนูเล็กทำงานนี้ด้วยความตั้งใจเป็นของดี
มีคุณภาพตั้งใจให้ประชาชนได้ใช้

พระพิคเนธพระศิวะพระตีมุรติ
ก็ตามทีพระปฏิมานี้ประสิทธิ์ประสาทพรให้มีพุทธานุภาพให้สำเร็จ

เป็นคนมีเขาเรียกปากสามารถสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้
แต่บางคนไปขอเถอะอธิษฐานเถอะไม่เกิดผลเฉยแหะ หนู
หนูหนูอธิษฐานอย่างนี้จริงค่ะหนูบอกว่า
คือสิ่งที่หนูทำเนี่ยมันอาจจะขัดกับหน้าหนูมาก
เพราะหน้าหนูแย่ แต่หนูรู้สึกว่าหนูใช้แล้วดี
หนูอยากเอาของดีที่มันมีคุณภาพจริง
ให้ทุกคนได้ใช้แล้วขอให้หนูขายได้

ปี พี่เห็นหนูเล็กตั้งแต่เริ่มต้นนะตั้งแต่มาเล่าให้ฟังว่าหนูจะขาย สี่ปี
หนูเล็กต้องระวังหลังจากสิงหาปีนี้ไปถึงสิงหาปีสองพันหกสิบ
สิ่งดีของเราที่เคยมีที่เราไม่สามารถไปควบคุมมันได้ทั้งหมด
มันจะเกิดความช่วยในขบวนการตรงกลางหรือถูกเตะตัดบนการกันแกล้ง
ให้เกิดความเสียหายทั้งชื่อเสียงและคุณภาพ
ดังนั้นขอให้แฟนที่ดูแลผลิตภัณฑ์ทั้งหมดตรวจสอบเคร่งคัด คิว ซี คุณภาพให้ดี
ทีนี้มาดูเรื่องอุบัติเหตุ อืม
สุขภาพร่างกายไม่สบายเป็นอะไรไหม
เพราะว่าเขาเคยผ่านเป็นผ่านตายมาแล้วเหมือนกันนะ

หนู นั่งในเรือ นั่งในเรือหน้าบ้านมันจะเป็นคลองค่ะ

ปรากฏว่าหนูจมลงไปในน้ำ

ก็นานมากที่เขางมหากันแล้วไม่เจอ

แล้วอันนั้นคือเกือบตายนะคะคือหายใจไม่ออก

อันที่สอง ไปช่วยนวดข้าวกับแม่

เครื่องนวดข้าวอะหนูก็ไปจับแล้วก็เล่นอย่างเงี้ย
กไปโยกมาอย่างนี้แล้วมันล่วงมาทับหน้าอก

ร้องไห้ร้องเสียงดังช่วยด้วยช่วยด้วยแม่แม่เรียกแม่

ดาวเกรดให้ทายอายุยืน
ดาวเกรดร่วมดาวอายุแล้วดาวพุทธดาวอายุเป็นเกษตราธิบดี
อายุจะยืนมาก แต่โรคที่มันจะต้องเป็นหนีไม่ได้เลย
กระดูกฟันฟันผูมีปัญหาเกี่ยวกับฟันกับโรคประสาท
โรคประสาทแปลว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจตาหูคอจมูกเพราะราหูมันประทับหัวอยู่
ดีก็คือวงการบันเทิงมีชื่อเสียงเสียก็คือมันจะเป็นโรคตาฝ้าฟางในบางเวลา

เนี่ยหนูอยากตัดออกมากเลยเพราะมันปวด
มันปวดบ่อยมากตั้งหัวหนูเนี่ย
ไปเช็คดูเขาบอกว่าเป็นไมเกรน
สุดท้ายตั้งใจอยากจะถามอะไรไหมมีอะไรเป็นของตัวเองที่อยากถาม
จริงอยากจะถามค่ะว่าเหมือนเรื่องธุรกิจอะค่ะมันจะเป็นไปได้แบบเรื่อยไหม
หรือว่าควรที่จะเปลี่ยนเป็นธุรกิจอื่นอาจจะทำเสริมอะไรอย่างนี้ได้ไหม
คือหนูเล็กนะตอนนี้นะในดวงชะตาเนี่ยลักษณะอยู่ราศีเมษ
คนราศีเมษทั้งประเทศตอนนี้นะมันเป็นจุดเปลี่ยนในขณะนี้เนี่ย
ราหูจรบนท้องฟ้านะ อยู่ในภพปุตตะแล้วดาวเสาเนี่ยอยู่ในราศีมรณะ
ของคนเกิดราศีเมษแปลว่าเป็นจุดเปลี่ยนหรือเป็นจุดคิดกำลังเปลี่ยนแปลง
หรือกำลังจะประยุกต์หรือปรับปรุงดังนั้นในเวลานี้ไปหนึ่งปีเนี่ย
ให้คิดไต่ตรองดูให้ครบถ้วนเพราะจากนี้เนี่ยเคยพูดเสมอขนมปังหนึ่งชิ้นนะ
ยามจนแบ่งกันกินได้เงินร้อยล้านแบ่งกันยากดังนั้นในวันนี้ชาวราศีเมษ
คิดจะทำอะไรในองค์ประกอบที่มีคนมาร่วมมีส่วนร่วมหรือมีองค์ประกอบรายละเอียด
ที่มีผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับเราหรือบริษัทอื่นมาผลิตที่เดียวกับเรา
มันจะมีอะไรต่างเนี่ยเราต้องวางโครงสร้างไว้ไม่ให้เขาทำลายเรา ให้แน่นเลยนะ
แล้วหลังจากกลางปีหกศูนย์นะหนูเล็กจะเข้าล็อกจังหวะที่จะขยับเดินหน้า
อย่างมั่นคงอย่างเป็นลำดับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ให้ปรึกษาแฟนคนรักที่คบกันมานานเนี่ยนะ
เอายังไงปรึกษาผู้รู้แล้ว อาเป็ดแนะนำหน่อยนู่นนี่นั่นแล้วมันจะมันจะมีคำตอบ
ที่ไม่ใช่เกิดจากเราหลงและคิดว่าดีเพราะเราอยากได้แล้วมันจะเกิดภาพชัด
มันจะไปอย่างเป็นระบบ มันเป็นจุดจังหวะเปลี่ยนจริงแต่มันจะไปได้ทั้งหมดที่ที่มีความตั้งใจ
สุดท้ายฝากข้อคิดจากหนูเล็กเชิญค่ะ ค่ะก็จริงแล้วหนูเป็นคน ง่ายธรรมดาคนหนึ่งนะคะ
เป็นแบบคนต่ำต้อยคนนึงนี่แหละแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเราทำดีคิดดีมีแต่ให้ รักพ่อแม่มาก
หนูรู้สึกว่าชีวิตมันจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นค่ะ
ต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าอีกครั้งหนึ่งที่เราเจอกับแขกรับเชิญที่มีความมุมานะอดทน ภาคเพียรพยายาม ความสำเร็จ
ก็เลยมาหาเขาและความสำเร็จนั้นเนี่ยจะอยู่กับเราแบบยั่งยืนมันต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความลำบาก
ผ่านการทดสอบและผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีเราถึงได้ประสบความสำเร็จอย่างที่เราเห็นจากแขกรับเชิญ
วันนี้ดาวของเรา ทำให้เราเห็นว่าปฏิหารทุกปฏิหาร เราสร้างด้วยตัวเราเองได้
เพียงแค่เปลี่ยนความคิดแล้วก็ลงมือทำง่ายๆเลยฮะที่เขาบอกว่าฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง
ความกตัญญูเนี่ยมันเป็นฐานสำคัญ ความกตัญญูถ้ามีในกายตนไม่ต้องรอว่ามีแล้วค่อยดู
ทำตั้งแต่บัดนี้แรงกายก็ได้ ความห่วงหาอาทรที่มีต่อบิดามารดาพรอันประเสริฐนั้นจะทำให้เกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตแต่คุณจะได้เห็นวันหนึ่งว่า เศรษฐี
เกิดขึ้นในเมืองไทยฟันธงครับ โอ้ยสาธุ ขอบคุณดาวของเราในคืนนี้ค่ะ คุณภัทรวดีปิ่นทอง ขอบคุณหนูเล็กมากค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการทอล์กทะลุดาว คุณผู้ชมค่ะ เราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมในทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลาสี่ทุ่มตรง
ทางช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวีพฤหัสหน้าเจอกัน สวัสดีค่ะ
มาโจะมาโจะโจะกันอะหน่อยนะ มาโจะมา
สายโจ๊ะค่ะ สายโจ๊ะ
จากนี้ไปจนถึงกลางปีสองพันหกสิบต้องดังสถานเดียว ฟันธง โอ้ สาธุ

สิงห์บุรีจะต้องต่ออ่างทองเล่นจบตีหนึ่งตีสอง
เดินทางเลยไปนอนสาราไปถึงปั๊บโอ้โหคนตายใหม่ๆนอนอยู่เลย
แล้วตีสามตีสี่ยังไงล่ะนอนอยู่กับคนตายนั่นแหละ
ในช่วงที่เราฮอตที่สุดมีทิพย์จากบรรดาพ่อยกแม่ยกคืนเท่าไหร่
เขาให้อย่างนี้เลยว่าอะพอให้สามหมื่น เป็นแสนมีค่ะ เบิ้ลใส่เบิ้ลใส่
เขาบอกว่าไม่ต้องลำบากจะเอารถเบนท์ออกรถเบนท์ให้
ซื้อบ้านเป็นสิบล้านก็ซื้อให้อยากได้อะไรเงินเดือนให้หมด